คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
คือรอปภหมู่บ้านก็ต้องทำหน้าที่แหละฮะ
คนแปลกหน้าจะเข้ามาพบลูกบ้าเนี่ย

แต่กลุ่มชายชะกันที่มากันสี่คนเนี่ย

จะเข้ามาขอค้นบ้านหลังใดหลังหนึ่ง

รอปภเขากันท่าเอาไว้สุดท้ายคุณผู้ชม
รอปภถ่ายคลิปความกลางนี้ไว้ได้นะครับ
มันก็ต้องถ่ายมันเป็นกฎ
ไม่มันจะถ่ายได้ไงอะมันจะมันถ่ายได้ไง

ผมก็จะบอกว่าคุณมารยาทไม่ดี

บ้างเนี่ยว่าผมด่าเนี่ยผมแค่บอกว่าคุณทำไม
คุณน่ะพวกคุณมันก็

ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้นี่

ย่านวัดลาดประดุกจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
คลิปนี้รอปภประจำหมู่บ้านนำมาโพสต์ไว้
ร้องเรียนผ่านเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ขอให้ช่วยตรวจสอบว่าชายชะกันสี่คนในคลิปนี้

จะนอกเครื่องแบบหรือจะสายสืบหรือจะยังไงนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ไปพบกับรอปภหมู่บ้านที่อยู่ในคลิป
ก็คือนายยุทธนาอายุ ยี่สิบห้า ปี

บอกว่าเมื่อวานนี้เองนะครับแปดกุมภาพันธ์
ประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งครับ
ชายชะกันสี่คนที่เห็นในคลิปเนี่ยนะฮะ
ขับรถเก๋งเข้ามาในหมู่บ้าน
จึงต้องขอแลกบัตรไว้ตามกฎตามระเบียบของหมู่บ้าน
แต่คนทั้งสี่คนไม่ยอมให้แลกบัตรนะครับ
บอกแค่ว่าขอความร่วมมือ

และอ้างว่าพวกเขาเป็นตำรวจสายสืบ
ทีนี้รอปภเลยปฏิเสธที่จะให้เข้าหมู่บ้านนะฮะ
เพราะเหตุผลไม่เพียงพอ
อยู่เป็นตำรวจสายสืบแล้วจะมาเข้าทำอะไร

แล้วเมื่อกี้พอจะขอดูบัตรตำรวจ
เขาก็บอกว่าบัตรตำรวจจะให้ดูทำไมจะถ่ายไปทำไม
ทีนี้รอปภทำหน้าที่ปฏิเสธที่จะให้คนกลุ่มนี้เข้าหมู่บ้าน
เปิดเสื้อโชว์ปืนที่เหน็บเอวให้ดูนะ
แต่จังหวะนั้นจับภาพไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม
รอปภกำลังลดกล้องมือถือลงพอดี

รอปภไม่ได้ถ่ายแล้วหันมือถือไปทิศอื่นแล้ว
ก็เลยเปิดเสื้อให้ดูว่านี่มีปืนนะนะครับ
แล้วก็ข่มขู่รอปภบอกว่าเลิกงานกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเจอกูแน่
ทีนี้ครับรอปภเองนะก็ไม่ได้สนใจนะ
ก็ไม่เปิดให้เข้าหมู่บ้านนะครับ
แต่ก็ถูกกลุ่มนั้นด่ากลับนะว่าปัญญาอ่อนแล้วก็เดินมาประชิดตัว

ก็เลยยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้คุณยุทธนาบอกว่าทำหน้าที่รอปภหมู่บ้านแห่งนี้มาเกือบแปดปีแล้ว
ตนเองก็ทำตามกฎระเบียบทุกครั้งที่บุคคลภายนอกจะเข้าหมู่บ้านนะครับ
แม้จะเป็นตำรวจก็ตามเพราะหากเกิดอะไรขึ้นมา
รอปภต้องรับผิดชอบชีวิตของคนในหมู่บ้านถูกต้องไหม
แต่ทีนี้เขาก็หวาดกลัวพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วถูกข่มขู่นะฮะ
เขาบอกเขาเป็นตำรวจจะเข้ามาขอความร่วมมือ
ผมบอกต้องแลกบัตรเพราะมันเป็นกฎของหมู่บ้านครับ
เขาบอกมันแลกบัตรไม่ได้มันเป็นไอ้นี่ตำรวจนะฮะ

ผมก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์มาจะถ่าย

ไม่ได้เข้าครับเพราะกรรมการบอกเขาไปเอาใบไอ้เนี่ย
ก่อนกลับเขาขู่ผมว่าให้ระวังตัวไว้
เออนะครับอันนี้เจ้าตัวรอปภที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
ส่วนพี่ชายของรอปภคนนี้บอกว่า
คือก็ไปแจ้งความไว้ล่ะแต่ก็กังวลอยู่นะ
เพราะตอนไปแจ้งความนะคุณนะ
ตอนแรกนะไปเช็คสองสพ.

เขาก็ดูรูปตำรวจสี่คน
ว่ามีการแอบอ้างหรือเปล่าคนในรูปเนี่ย
สพแรกบอกนี่ไม่ใช่ตำรวจในพื้นที่
เดี๋ยวนะคือตำรวจทั้งโรงพักเขาก็ต้องรู้จักกันไหมหรือ

อาจจะเป็นแบบตำรวจเขาเรียกอะไรนะฝ่ายแบบสืบ

ไม่พอมีการตรวจสอบไปสองสพแรกเนี่ย
เขาบอกไอ้นี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ตำรวจในพื้นที่
สองคนนี้คือรอปภกับพี่ชายก็ยังโล่งใจนะ
ว่าหนึ่งเขาอาจไม่ใช่ตำรวจจริงแต่มาแอบอ้างหรือเปล่า
แต่ทีนี้ครับเมื่อเช้าเนี่ยไปนะฮะ
ไปแจ้งความไว้ที่สพบางแม่นาง
ปรากฏว่าได้รับการยืนยันว่ากลุ่มชายทั้งสี่คนเนี่ย
เป็นตำรวจชุดสืบสวนของสพบางแม่นางจริง
คุณผู้ชมแล้วทีนี้ไปแจ้งความไว้ที่สพเดียวกันนี่แหละ

คนพวกนี้เขาช่วยเหลือกันหรือเปล่า
ฟังเสียงพี่ชายรอปภนะฮะ
เขาบอกเขาแสดงแล้วแสดงแล้วอย่างเดียวแล้วน้อง
แล้วทางนิติก็คือถ้าไม่ให้ถ่ายเก็บไว้
หรือไม่ไม่ให้เขียนชื่อจดชื่อสสพชัดเจน
เขาก็ไม่ให้เข้าอยู่ดีครับถูกไหมครับ

แต่เขามีปัญหาคนข้างในเข้าไปยิงเข้าไปทำอะไร
น้องผมต้องรับผิดชอบไม่ตายเหรอครับ
จะมาลงกับรอปภบอกว่าน้องผมดูหมิ่น
เขาก็ดูหมินน้องผมว่าเป็นแค่ยาม
แต่ยามเนี่ยก็เลี้ยงชีวิตได้หลายชีวิตนะครับผม
รู้สึกเป็นกังวลเพราะว่าขนาดเมื่อวาน
ตอนที่มารับน้องผมก็เห็นรถต้องสงสัยอยู่
ขับวน แล้วก็ออกไป
ผมก็เลยแบบเฮ้ยมันถึงขนาดนี้กันแล้วเหรอ
บ้านเมืองเราจะอยู่กันแบบนี้กันใช่ไหม
ทางนิติเขาก็ชมเชยน้องว่าทำทำงานถูกแล้วทำงานถูกต้อง
ดีแล้วดีกว่าให้มันเกิดเรื่องบานปลายภายภาคหน้า
ทีนี้กลุ่มของรอปภก็บอกกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
น่ากลัวด้วยเพราะเขาข่มขู่สักขนาดนั้นนะฮะ
ทีนี้เราก็ถามย้อนกลับไปที่ภูมิกับการสพบางแม่นาง
พันธ์ตำรวจเอกธรรม ธรก้อนทอง ถูกไหมครับอย่าง ถ้าสมมติ
ให้ข้อมูลว่ากลุ่มชายทั้งสี่เป็นตำรวจสืบสวนสพบางแม่นางจริงครับ
ซึ่งได้รับมอบหมายให้เข้าไปตรวจสอบเกี่ยวกับอาวุธปืน
แต่เนื่องจากพูดคุยกับรอปภไม่เข้าใจกัน
สื่อสารกันผิดพลาดเกิดการโต้เถียงกัน
โดยจะขอตรวจสอบความชัดเจนก่อน
ถ้าพบว่าลูกน้องทำเกินกว่าเหตุก็จะมีการพิจารณาบทลงโทษ
ส่วนการแก้ปัญหาเบื้องต้นจะมีการพูดคุย
นิติบุคคลของหมู่บ้านทุกโครงการ
เพื่อหาข้อตกลงกันว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง
เพื่อเป็นการสะดวกในการทำงานนะฮะ
แต่ได้รับมอบหมายให้ไปตรวจสอบเกี่ยวกับอาวุธปืนละหมงละหมายละคุณ
ต้องเอาใบเอกสารมาแจ้งให้ทางหมู่บ้านเขาทราบหรือเปล่า